สิ่งที่เขาฮือฮาและกังขากัน
อาจารย์งวดที่ผ่านมาหนึ่งพฤศจิกายน

มันเหมือนกับสิบหกตุลาคมเลยต่างกันแบบแค่ตัวเดียวเองอะ

คือผมเองเนี่ยเคยเล่าจากประสบการณ์นะครับ
ให้ไปดูการออกรางวัลนะครับ
แต่ในครั้งที่ผมไปนั้นเป็นการออกรางวัลเสมือนจริง

ผมจำได้ว่าตอนนั้นที่ไปเนี่ยเขาบอกว่า
เริ่มแรกเนี่ยกระบวนการขั้นแรกเนี่ยเวลาที่จะ เอ่อเลือกชุดของลูกบอล
ที่จะมาออกเนี่ยยังต้องเป็นการสุ่มเลือก
ไม่ใช่ว่าเอาชุดเดียวที่ใช้กันมาโดยทุกงวดทุกงวดนะฮะ
มันจะมีหลายชุดเขาก็จะต้องมีตัวเลขที่จะเลือกจับขึ้นมาเนี่ยฮะ
ให้มีคนจับหรืออะไรเนี่ยเพื่อว่าจะเอาชุดนี้
และหลังจากนั้นพอได้ชุดนี้ปุ๊บเนี่ยก็จะค่อยมา ทำการเลือกอีกเวลาออกแต่ละหลัก
ว่าแต่ละคนจะออกหลักไหนก่อนจะต้องหมุนหลักไหนก่อนหมุนหลักไหนก่อนด้วยนะครับคือ
คือไอ้เลขศูนย์ถึงเลขเก้าเนี่ยเขาจะมีไว้หลายชุด
ใช่ครับ เหมือนชุดลูกบอลนะฮะที่ออกฮะ
ซึ่งจะต้องไปเลือกก่อน เขาใช้วิธีไหนเลือกว่าว่าจะเอาชุดไหนเอาไป ครับ
ก็จับฉลากสุ่มเลือกฮะ จากจากจากเขาเรียกอะไรฮะจากผู้แทนที่ทางสำนักงานเขาเชิญมา แล้วก็เอาชุด
แล้วก็เอาไปใส่วงล้อ ใช่ครับแล้วก็ไปใส่วงล้อ
ว่าว่าชุดนี้ไปอยู่กับ ตรงไหนแล้วก็ชุดนี้ไปอยู่ตรงไหนอีก
เพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าแบบโอ้โหเตรียมเอาไว้แล้วถึงเวลาก็เอามาใส่วงล้อ
แล้วก็มาหมุนกันง่ายไม่ใช่เพราะไม่มีใครรู้ว่าจะจับสลากแล้วจะได้

ใช่ครับ แล้วหลังจากนั้นก็คนที่จะขึ้นไปหมุนรางวัลเนี่ยก็ยังเลือกหลักก่อน
ไม่ใช่ว่ามาไล่จากหลักหลัก ท้ายหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกไล่ไปอย่างนี้
บางทีก็จะต้องไปที่หลัก สาม ก่อนหลัก สอง ก่อนถูกไหมครับ ที่ค่อยๆไล่ไป
แล้วหลังจากนั้นก็ยังเป็นคนหมุนอีก ซึ่งถ้าเป็นรางวัลเดียวอะโอเคมันก็หมุนครั้งเดียว
แต่ถ้าเป็นรางวัลที่มันมีหลายรางวัลเนี่ยตัวเลขมันก็สมมุติหมุนครั้งที่หนึ่งเนี่ย
มันเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตัวเลขมันก็ยังคงค้างอยู่อย่างนั้น
พอหมุนครั้งที่สองเนี่ยคนก็เดินสลับแล้วก็การหมุนมันก็คือหมุนต่อเนื่อง
ไม่ใช่ว่ากลับมาที่ศูนย์ศูนย์ศูนย์ตั้งเซตกันใหม่ไม่ใช่
เพราะฉะนั้น ผมคงยืนยันไม่ได้ว่ามีการล็อกหรือไม่ล็อก
แต่ว่าเท่าที่ผมมีประสบการณ์ที่เข้าไปดูแล้วผมคิดว่าโอกาสของการล็อกเลขเนี่ยมันน่าจะยาก
ยิ่งถ้าเกิดไปเทียบกับประสบการณ์ที่เคยไปดูที่ทางมาเลเซียและก็สิงคโปร์ออกรางวัลลอตเตอรี่ในลักษณะแบบนี้แต่ของเขาจะเป็นลอตโต้
ขั้นตอนและวิธีการออกของเขาเนี่ย ซับซ้อนน้อยกว่าของเรามากครับน้อยมากครับน้อยมากครับ
มีอย่างมาเลเซียนี่มี สองสาม บริษัทที่เขาให้บริการพวกนี้คือเขาก็แทบจะไม่ไม่ได้มาถ่ายทอดเลยครับเขาก็หมุนของเขาอยู่ในบริษัทแล้วก็ออกมาบอกว่าเนี่ยของบริษัทเขาเนี่ยถ้าใครซื้อของบริษัทเขาเนี่ยเป็นรางวัลอย่างนี้ ครับเขามีสองสามเจ้าณตอนนั้นนะฮะ ณตอนนั้นนะ ที่พูดพี่โกก็ก็หลายปีอยู่แต่ผมคิดว่ามันยังไม่น่าเปลี่ยนนะอ๋อเขามีหลายเจ้า ณตอนนั้นแล้ว แล้วของฮะ แต่ของเราเนี่ยจะมีขั้นตอนแบบโอ้โหละเอียดยิบ โอ้โห ก็ก็ ใช่เราก็เริ่มเปลี่ยนมาตั้งแต่สมัยตักใช่ไหมฮะตักแล้วก็มาเป่าลม ตักเนี่ยก็คน อืม
ก็มองว่าอุ๊ยมันมีการไปมองเห็นกันได้ บางทีอาจจะใช้สีอะไรไอ้สีสะท้อนแสงหรืออะไรอย่างเงี้ยให้มันดูเด่นก ว่าคนอื่นอะ ก็เป็น ไปได้ อ่า ใช่ไหม มันก็ มีสมัยก่อน นั้น ใช่ไหมฮะ ก็เปลี่ยนมาเป็นอะไรเป่าลมใช่ไหมฮะมันก็ มีการพูดกันว่าเป่าลมเนี่ยบางทีลูกบอลในแต่ละลูกน้ำหนักอ่า กรรมการที่แบบหรือ เจ้าหน้าที่ ที่ไปตักขึ้นมา บางทีแบบ ทำ สัญลักษณ์ไว้หรือ เปล่าเ ขาก็เปลี่ยน อ่า อาจจะไม่เท่ากัน ถ้าลูกที่อยากจะล็อกอาจจะต้องเป็นลูกที่ไหนหนักกว่าเบากว่าอะไรเพื่อจะได้ให้ลูกนั้น
ด้วยประสบการณ์ของผมนะฮะแต่ผมไม่ได้การันตีว่าล็อกหรือไม่ล็อกนะฮะ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง